มันเหมือนแบบ เห็นเห็นซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ย มันหลุดออกมา แต่ก็ไม่ได้เห็นใช่ไหมคะ ไม่เห็นนะมันเหมือนแบบว่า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
จริงเราก็ save ตัว

จริงๆตอนอยู่บนเวทีเราก็มีความมั่น
ก็ปกติ

ตอนเดินเข้าไปรอบแรก
จริงไม่มีใคร

ตัดชุดเพราะว่าจะมีพี่ที่อยู่หลังเวทีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

อย่างนี้ไม่น่าที่จะ เราก็ save

ก่อนเดินอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะคือคนมันมองว่าเหมือนแบบโอ้เราบึ้งขึ้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าด้วยชุดที่
แบบมันเปิดหรือเปล่าปกติมัน

แต่หนูไม่ได้ไป up size มา จริงๆทำมา

ไม่เห็นเลยมันเป็นอย่างนี้มาเกือบ

ครึ่งปีแล้วมั้งคะใช่
น้อยมากค่ะน้อย

น้อยกว่านี้ก็ไม่ต้องทำแล้ว คือ

เวลามันหลุดคือเกาะอกมันหลุด

แบบที่แบบมันไม่มีเลย คือทำเพื่องานที่เราต้อง ด้วยความ
ที่เราต้องใส่ชุดไปงานหรืออะไรเสร็จแล้วไซส์มันก็จะ

ทำให้มันใส่เสื้อผ้าสวยแค่นั้น เออให้มัน ทำไมไม่กะแบบทำทั้งทีกะอะเอาให้ พอดีแบบ
เราไม่ชินตัวเองมั้งอะ

ไหมคะกว่าจะทำ ตอนแรกหนูไม่ยอม

แบบไม่ไม่โอเคกับ

แต่ว่าด้วยด้วยเหตุผล

อันนี้คือทำเองหรือว่าทางค่ายสั่งให้ทำผู้ใหญ่สั่งให้ทำ ทางค่ายไม่ได้สั่ง

เรียกเลย พอใจใช่ไหม
ก็โอเคค่ะ

มีคนจับสังเกตจากการที่เรา
ส่ชุดว่าเออทำไมเราดูไม่มีเลย

ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเคลียร์แป๊บนึงได้ไหมคะ
แต่หมายถึงว่ามันก็ใส่เสื้อผ้าได้ได้ให้ดีกว่าชื่น